ส่วนกรณีที่นักศึกษา สิบสาม คนนะคะที่ออกมารณรงค์เกี่ยวกับการลงประชามติตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ที่ผ่านมาตอนนี้ยังถูกควบคุมตัวอยู่นะคะครับ
ทางด้านของแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับออกมาระบุนะครับว่าผลการสำรวจความเห็นของประชาชนจะมีผลต่อการทำประชามติของรัฐบาลครับ
ก่อนการที่จะไปถึงวันออกเสียงประชามติวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ
โดยเชื่อว่าถ้ามีโพลที่ไปสำรวจความเห็นของประชาชน
ทำให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.

ส่วนวิกฤตความวุ่นวายเช่นมีความขัดแย้งมากขึ้นการปะทะ
ไม่ให้ลงไปคะแนนเชื่อว่าจะไม่เกิดขึ้นแต่หากเกิดขึ้นจริงก็คงจะเป็นการสร้างสถานการณ์มากกว่า ไม่มีใครที่เขาจะคิดไปขัดขวางการลงลงประชามติในครั้งนี้
แล้วก็ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ถ้าจะบอกว่าที่ไปแจกเอกสารแล้วถูกจับ
ก็เลยมีการไป รวมตัวกัน
ปล่อยลูกโป่งเสร็จแล้วปล่อยลูกโป่งก็ถูกจับ
ก็ต้องไปรณรงค์ว่าให้ปล่อยลูกโป่งได้
ถ้ามองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสร้างความวุ่นวาย
มันวุ่นวายเพราะการไปจับ มันผิดที่ไปจับเขา
Amnesty International นะครับซึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนของสหราชอาณาจักร ออกมาปฏิบัติการด่วนเชิญชวนผู้สนับสนุนที่มีอยู่มากกว่า เจ็ด ล้านคนทั่วโลก ร่วมกันเขียนจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเรียกร้องให้ทางการไทยปล่อยตัวและยกเลิกข้อกล่าวหาต่อ สิบสาม นักศึกษานักกิจกรรม ที่โดนจับกุมและก็ตั้งข้อหาจากการรณรงค์ที่เกี่ยวข้องกับการลงประชามติ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยการรณรงค์นั้นจะมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ